มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่ห้องเช่าในย่านดอนเมืองค่ะ
ตำรวจบุกจับรปภที่แทงภรรยาจนเสียชีวิตภายในห้องเช่ามาแล้วสามวัน
แต่ว่าไม่ได้หนีไปไหนนะคะคอยใช้ผ้าซับเลือดเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็อยู่กับศพภรรยา
โดยอ้างบอกว่ามีการทะเลาะมีปากเสียงกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ
ไปติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานเลยค่ะ
ตำรวจสนดอนเมืองได้รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งย่านดอนเมือง
ภายในห้องพักเลขที่หกพบศพนางสาวสุนทรีพิริยะธรรมวงศ์อายุ สี่สิบสอง ปีมีบาดแผลถูกแทงที่ลำตัวรวมหกแผลเสียชีวิตอยู่บนที่นอนมีผ้าเช็ดตัวคลุมร่างเอาไว้ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนคือนายเทพฉิมแชล่มอายุ หกสิบ ปีเป็นสามีของผู้เสียชีวิต
เจ้าตัวสารภาพว่าคบหากับผู้ตายมาได้หนึ่งปี โดยจะนัดเจอกันทุกวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ ทุกครั้งที่มาหาก็จะดื่มสุราด้วยกัน
ที่ผ่านมามีปากเสียงกันตลอดเรื่องเงินไม่พอใช้ จนวันศุกร์ที่ผ่านมามีปากเสียงกันเรื่องเงิน ห้าพัน บาท
ด้วยความโมโหกับปัญหาที่สะสมมานานจึงใช้มีดสปาต้าแทงภรรยาจนเสียชีวิต
แต่เขารู้สึกผิดประกอบกับความผูกพันจึงนอนเฝ้าศพและเช็ดตัวให้ทุกวันจนกระทั่งถูกจับกุมเมื่อวานนี้
ตอนนั้นตายแล้ว เออแล้วไงต่อ ตายแล้ว ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็เข้าไปเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดเลยก็พอไปจับผมตายแล้วว่ะ ก็ไปนั่งร้องไห้ พี่ก็อยู่กับศพตั้งแต่จนถึงวันนี้ แล้วพี่กินข้าวกินปลาปะเนี่ย ข้าวอะไรกินกินแต่น้ำกับไอ้ของในตู้เย็นมันมีอะไรก็หยิบกินน้ำ เออผมก็นอนกอดเขาอยู่ เช็ดหน้าเช็ดตา เหม็นเหม็นอย่างเงี้ยพี่ก็อยู่
ในขณะที่นางพันธิพาลีรัตนกุลอายุ ห้าสิบห้า ปีเพื่อนร่วมหอพักของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ในคืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา

เธอไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันภายในห้องของผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด
เพียงแต่ว่าเธอได้ยินเสียงขวดแก้วล้มลงดังมาจากห้องของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย
ไม่ได้ยินค่ะได้ยินแต่เสียงขวดล้ม

มีคนมาเคาะห้องสามครั้ง
แล้วคนห้องข้างนู้นเขาบอกว่าห้องข้างบนมาเคาะห้อง
เอาโผล่ออกมาไม่เห็นมีใครเลย
ด้านนายวิโรธอดีตสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ในคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลา สี่ทุ่มยี่สิบเก้า นาที
ผู้เสียชีวิตก็ได้ส่งข้อความมาหาสั้นๆเพียงว่าแม่โดนฟัน
ตนก็พยายามถามกลับไปว่าโดนอะไรใครเป็นคนฟัน
ซึ่งมีคนอ่านแต่ว่าไม่มีคนตอบ
พอโทรหาก็ไม่มีใครรับสาย
พอโทรอีกครั้งปรากฏว่าปิดเครื่อง
เช้าก็ติดต่อตั้งแต่หลังหลังสี่ทุ่มครึ่งไป
ติดต่อไม่ได้เลยแล้วผมก็พยายามติดต่อเขาตลอด
จนวันเสาร์ผมก็มาสอนอมาถามว่า
ผมก็ให้น้องอีกคนที่ไล่ดูว่ากู้ภัย

น้องเขาก็บอกว่ากู้ภัยไม่รับแจ้งไม่อะไรเลย

หลังจากที่ญาติมารับที่อาคารนิติเวช

ธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสนดอนเมือง
ได้แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพ
โดยวันพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดา